คุณผู้ชมขามาดูอีกหนึ่งสาวสวยกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับดารานางเอกหน้าเด็กร่างเล็กคนนี้น้องออมสุชานั่นเองนะคะ
กำลังใจของเธอน้ำใจของเธอยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้คุณผู้ชมขาระดมทุน
ระดมความช่วยเหลือข้าวของต่างลงช่วยในหลายพื้นที่เลยนะคะ
เป็นโครงการที่ให้การช่วยเหลือคุณแม่ลูกอ่อนที่ไม่มีนมให้ลูกกินนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยนะคะสามพันสามร้อยคนค่ะ
โดยใช้เงินนี้หมดไปประมาณสามล้านสามแสนบาทด้วยค่ะ

เพื่อนในวงการนะคะก็มีการให้ความช่วยเหลือมาด้วยนะคะ
ออมเองก็ฝากขอบคุณน้ำใจของทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนแพลนหลังจากนี้นะคะออมบอกว่าหากว่ามีอะไรให้ช่วยได้เนี่ยเดี๋ยวจะช่วยทำแน่นอน
ส่วนในเรื่องของผลงานการแสดงเป็นยังไงบ้าง
รวมไปถึงซีรีส์เรื่องใหม่ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่กับนี่พระเอกสุดหล่อเลยน้องลีฐานัท
ออมก็บอกว่าถึงว่าจะเป็นการเริ่มงานใหม่แต่ก็จะระวังตัวสุดฤทธิ์ค่ะ
ยังระแวดระวังอยู่นะโควิดยังไม่วางใจนะเพราะว่าอย่างหวานใจเนี่ยพี่แอมก็เป็นห่วงมากเลย
รักกันหวานชื่น อุ้ยตายแล้ว
สามล้านสองแสน แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ออมคนเดียวนะ มีมีเพื่อนๆในวงการด้วยอะไร
เงี้ยค่ะก็มีแพลนถ่ายละครแหละค่ะคือเราก็อยากแบบเหมือนได้ฉีดวัคซีน

เอ่ย ไม่โกรธไม่โกรธ

วันนี้ออมพยายามจะจองหลายหลายที่มากเลยนะ

ว่าผลบุญแห่งการทำดีหรือเปล่าพี่แจ๊ค

นะอย่าลองให้แจ๊กกะลินลบหน้าออกนะ